เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางพิสูจน์หลักฐานได้เข้ามาตรวจ หา
เขม่าตรวจหาต่างนะครับ
เข้าไปด้านในนะฮะก็มีการตรวจสอบอยู่ว่า

ที่คุณผู้ชมเห็นข้างกระเป๋าเนี่ยเป็นเขม่าวดินปืน นะครับซึ่งเป็นระเบิดไป๊บอมที่ปามาใส่ตรงนี้
ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้นะครับที่เป็นกาดที่นั่งกันอยู่ตรงนี้
ซึ่ง เมื่อช่วงข้ามที่ผ่านมาทีมงานของเราทีมข่าวเราก็นั่งอยู่บริเวณแถวนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็จุดตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดที่มีกลุ่มกาดอาชีวะนะฮะอยู่กันเยอะ
แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้สื่อมวลชนหลายสำนักก็ มารอปักหลักทำข่าวกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
และสักครู่ที่ผ่านมาผอถอเนี่ยได้เข้ามาตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี้นะครับ ใกล้ห่างกันมา ก็จุด
คู่นี้มีการ ปืนตกอยู่ที่บริเวณ เมื่อสักครู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ก็จะเป็นจุดที่พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่นะฮะมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่
มีเศษขวดเป็นขวดเบียร์แตกอยู่บริเวณนี้ด้วย
ห่างจากจุดที่พบระเบิดไป๊บอมเนี่ยประมาณสิบเมตรนะฮะ
จากเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า
มีกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นปาระเบิดไปบอมเข้ามา
พอปลาเสร็จก็มีการยิงยิงกันเสร็จนี่นะครับคุณผู้ชม
หนึ่งในผู้ก่อเหตุนะฮะ หนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็วิ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูตามภาพนะฮะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็จะวิ่งอย่างนี้นะฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูจุด ผู้ก่อเหตุ รุมกระทืบอยู่บริเวณนั้น
ตอนนี้กระเจิดกระเจิงเลยนะครับเพราะว่า
มีกลุ่มกาดอาชีวะเนี่ยประมาณสิบยี่สิบคนเนี่ยนะครับ
รุมกระทืบอยู่แล้วก็จับตัวได้
แล้วตอนนี้เนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลเซ็นหลุยนะครับ
ส่วนคนที่ถูกยิงนะครับตอนนี้
นำตัวส่งโรงพยาบาลพระรามเก้า
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูจุดนี้นะครับ

ไม่แน่ใจนะครับว่าอยากจะเป็นมือปืนหรือว่าเป็นคนปลาระเบิดเนี่ย
ถูกทำร้ายแต่แน่นอนว่า
อยู่ในกลุ่มนั้นแน่นอนที่เป็นคนทำร้ายนะครับ
เขาวิ่งมาบริเวณนี้ครับคุณผู้ชม

พอสะดุดล้มแล้วเนี่ยนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมหลายคนก็มากระทืบเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่า
โดนกระทืบตรงนี้เนี่ยนะครับย่าเนี่ยตอนนี้

เนี่ยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังพบนะครับเป็น
หลักฐานต่างที่อยู่บริเวณนี้ด้วยเป็นปลอกกระสุนปืนบริเวณนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์คร่าวที่เราเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมที่เกิดขึ้น
เมื่อหลังยุติการชุมนุม

แต่ตอนนี้บรรยากาศตรงนี้มีเพียงเท่านี้